ฉุยฉายทศกัณฐ์ลงสวนกล่าวถึงเมื่อทศกัณฐ์แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วจึงเดินเยื้องย่างด้วยลีลาเจ้าชู้จะเข้าไปเกี้ยวนางสีดาที่สวนขวัญ เป็นการรำเดี่ยวของโขนยักษ์ที่แสดงความสามารถอย่างยิ่งของผู้รำดังนี้
ยักษ์ศรีเอ่ยยักษ์ศรีโสพล เจ้าช่างแต่งตนเลิศล้นหนักหนา มุ่งใจใฝ่หาสีด่างนงนาฏแล้วรีบยุรญาตเข้าอุทยานเอ่ย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย